ขึ้นพี่โป๊ปบอกเลยว่ารู้สึกโล่งแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าอะไรอย่างหนึ่งคือเขาตอบได้ตรงใจแฟนนั่นเองนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจจากคนรอบข้างที่มีมาให้เขาอย่างท่วมท้นนะคะ
ก็ยอมรับด้วยว่าเขินเหมือนกันกับกระแสคำชมในการตอบสัมภาษณ์นักข่าวคราวก่อนนะฮะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าสถานะหัวใจตอนนี้โสดค่ะ
แต่ว่าแม้ว่าจะเพิ่งเคลียร์ข่าวจบไปไม่ทันไรนะก็เมาส์ต่ออีก
บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่สิ้นฤทธิสิ้นลายนะฮะ
แอบไปขอไลน์ม่ายสาวตาคมพิงกี้สาวิกาจริงหรือเปล่าไปถามโป๊ปค่ะ
ไม่ได้งงเลยครับถ่ายรูปกันเฉยครับ

ทักทายปกติครับก็ทักทายแล้วก็

ก็คือแค่เจอตามงานแล้วก็
ตาสวยครับแต่ก็คือสุดจะมองเฉยครับ

จักกันได้ งานที่ว่าโคจรไปเจอกันนี่ก็คืออีเวนต์ห้างแตกที่หาดใหญ่ที่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ส่วนหลังจากนี้ต่อไปถ้าเกิดว่า

การตอบคำถามคำเดียวเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสขึ้นมาจะได้นะคะ